ยี่นิดนึงคุณผู้ชมกับคลิปนี้ถือว่าเป็นโบนัสละกัน

น้องเลน่าอิจฉาอยู่แล้วมีแฟนเป็นชะปุ๋ย
ดูนะคะว่าในสระน้ำคุณชะปุ๋ยใส่กางเกงหรือเปล่า
มันมีอย่างอื่นที่ปุยกว่าดูดีๆหลายคนส่องนะคะมันบางวิวมาก โอ้ เดี๋ยวนะพี่แจ๊ค ถ้าเกิดว่าเป็นทะเลเนี่ยในทะเลจะมีปะการังมีสาหร่ายอันเนี้ย
ในสระว่ายน้ำมันจะมีหอยเม่นมีสาหร่ายมีปะการังไม่ได้ มือสั่นมากเพราะว่าชะปุยหล่อมาก
แล้วฉันไปดูบอลบ่อยมากเออคนที่คาใจค่ะ

ปุ๋ยไม่ใส่กางเกงในโรงแรมน้ำโหเห็นนู่นนั่นนี่
แบบแบบโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไง

เดี๋ยวจะให้ดูคลิปนี้นะคะเป็นคลิปเล่น
น้ำเหมือนกันนะคะซึ่งก็เป็นคลิปที่เขาเฉลยมาว่า
นี่นางใส่กางเกงแต่มันเป็นแบบสีชมพูบางเบามาก
หลายคนก็บอกว่าหรือว่าเขาจะใส่แต่มันบางมาก
หรือว่าไอ้ช็อตที่เลน่าถ่ายเมื่อกี้คือไม่ใส่ถอดออก
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะก็เมืองทองเตะเดี๋ยวฉันไปดูฟุตบอลอยู่แล้ว
เดี๋ยวดิฉันจะไปเกาะรั้วถามชะปุ๋ยเองว่าตกลงใส่ไม่ใส่
ก็เป็นที่คาใจกันไปนะคุณผู้ชมค่ะก็หล่อเนาะ
ยูยูใส่กางเกงไหมอะ อีกคนนึงค่ะ
เลน่าเขาเป็นเพื่อนกับนิโคลีนไทยรัฐออนไลน์นะคะ
ก็จัดมาเลยนะคะนี่เลยคบพระเอกดังไม่ใช่ใครนะ

บอยปกรณ์เขาจับเขาเรียกจับสังเกตจากหมวก
เพราะว่าน้องนิโคลีนทำเกี่ยวกับช่วยเหลือเด็ก
ที่เขาทำโครงการของเขาแล้วมันเหมือนกันเลย
แต่อุบอิบเอาไว้แล้วก่อนหน้านี้นิโคลีนมีข่าวกับอองตวนไม่ใช่
ตัวจริงคือบอยปกรณ์ เออไม่รู้จริง หรือเปล่า อืม ใช อ๋อ จริงเหรอแต่ถ้าจริงก็ดีนะเพราะว่าเฮีย บอยเองก็โสดมาตั้งนานแล้ว แล้วก็นิโค่ ลินเองก็เป็นเด็กน่ารักเออถ้าเกิดเข้าบ้านไปน้องวันใหม่ก็คงไม่ต้องแอบดูกล้องวงจรปิดแล้วแหละเนาะ อืม เมา
ก็ต้องรอดูนะคะตอนนี้บอยอยู่เยอรมันไม่รู้กลับมาหรือยัง
เดี๋ยวจะต้องสัมภาษณ์แน่นอนค่ะ อีกคนนึง ค่ะ